จังหวัดนนทบุรีกันหน่อยพาไปช่วยหน่อยช่วยน้องแมวหน่อย
แมวเขาไปติดอยู่ตรงซอกกำแพงออกไม่ได้
เจ้าของบ้านถึงขั้นต้องทุบกำแพงตรงบริเวณห้องนอนออก
เพื่อจะช่วยน้องแมวออกมาเลยค่ะ
โอ้มีหลายตัวนี่ เหรออ้าวกี่ตัวไม่รู้
สามตัวดำสอง อ๋อขาวตัวนึง ไอ้ตัวที่มาใหม่เมื่อกี้
สีดำ กินนมใหญ่เลย เหรอ รอดแล้ว โอ้ดีนะไม่ตาย
มีสีน้ำตาลตัวเนี่ยเหมือนแม่ตัว สาม สี่ตัวเหรอ
อ๋อใช่เหมือนเหมือนมันไม่ขาวหรอกมันเทา ใช่ เหมือน
คุณผู้ชมนี่ค่ะสังเกตดูนะเหตุการณ์นี้นะคะ
เลขที่สี่ทับสองหมู่หนึ่งตำบลคลองขวางอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อสามวันก่อนนี้มีแม่แมวมาตกลูกที่บ้าน
แมวมันมาคลอดไว้แล้วก็มีลูกแมวหนึ่งตัว ตกลงไปในซอกกำแพงของห้องค่ะ
แต่ส่วนลูกแมวอีกสองตัวแม่แมวมันคาบไปอยู่ที่ร้านสังเวียนกะทิสดแล้ว
อยู่ใกล้กับบ้านของเขาเนี่ยแล้วแม่แมวอะทำยังไงรู้ไหม
ด้วยความที่ลูกมันหล่นลงไปในซอกกำแพงของบ้านนี้
มันก็มาคลอเคลียร์ในเลื่อนตลอดเวลาเลยเหมือนจะมาบอกให้ช่วยบอกให้ช่วยหน่อย
ขอให้ช่วยหน่อยลูกติดอยู่ในนั้นคุณเห็นไหมนี่แม่แล้วก็มีลูกสองตัวอยู่ตรงนั้นด้วย
พยายามที่จะแบบส่งสัญญาณบอกในเลื่อนว่าลูกฉันอยู่ในนั้นพาลูกมาหน่อย
เอาในเลื่อนเห็นแบบนี้ทนไม่ไหวตัดสินใจให้หลานชายค่ะ
ทุบกำแพงเลยทุบกำแพงเพื่อที่จะช่วยนำตัวลูกแมวออกมา
ก่อนที่จะเอาลูกแมวตัวที่รอดออกมาจากซอกกำแพงเนี่ย
ไปให้แม่แมวที่แม่แมวเนี่ยคาบลูกอีกสองตัวไปอยู่ที่ร้านกะทิสดข้างบ้านใช่ไหม
คุณหลังจากที่ช่วยกันทุบทุบเนี่ยทุบจนเป็นโพรงแบบนี้
แล้วก็ช่วยเจ้าลูกแมวตัวนี้ออกมาได้ เอาไปให้แม่แมวปั๊บโอ้โห
แม่แมวมันกระโจนลงมาจากเพดานเลยค่ะกระโจนลงมาทันทีที่ได้ยินเสียงลูกของตัวเองร้องหา
คุณเห็นไหม คุณเห็นไหมมันดีใจมากแล้วมันก็คาบลูก เออนี่นี่นี่
ขึ้นไปอยู่ร่วมกับลูกของมันอีกสองตัวบนฝ้าเพดาน
แมวมันยังรักลูกของมันขนาดนี้แล้วลูกแมวก็คิดถึงแม่มากเลย
นอนดูดนมแม่ด้วยความหิวเพราะว่ามันไม่ได้กินอะไรมาสามวันติดอะคุณ
เห็นไหมน่าเห็นอกเห็นใจนะคะเจ้าของร้านกะทิสดที่เจ้าแมวเนี่ยมันคาบลูกขึ้นไปอยู่เนี่ย
คือคุณสังเวียนโพพักเจ้าของร้านบอกว่าแมวตัวนี้มันคาบลูกสองตัว
มันอยู่ที่ร้านสามวันแล้วแล้วก็ปีนขึ้นไปอยู่บนฝ้าห้องน้ำด้วย
ตัวป้าเองก็ไม่ได้ว่าอะไรมันหรอกถ้ามันอยากมาอยู่ก็ให้มันอยู่ให้มันอยู่ด้วยกันหมดนี่แหละ
เพราะป้าคิดว่าแมวมันมาเข้าบ้านมันจะมาให้โชคให้ลาบกับเรา
เขาว่าแบบนี้เขาบอกว่าบ้านไหนที่มีแมวเข้าบ้านเนี่ยจะโชคดี
แมวเหมือนแมวนำโชคอะแมวนำโชค ไม่ใช่สิงโตนำโชคไม่ใช่ อันนั้นเขาเป็นนักร้อง
ก็น่าจะเป็นสิ่งดีๆที่เขาเชื่อกันเจอแมวอาจจะรู้สึกว่าปลอดภัย รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่โชคดีแต่ใช่